ที่เรื่องของเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
ก็มีการชกโชว์สื่อนะครับก่อนจะป้องกันตำแหน่งแชมป์ในวันอาทิตย์นี้
ครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดก่อนที่ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
สมัยที่สองเจอกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้า

ช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ

ที่ซ้อมโชว์สื่อในเวลาไล่เลี่ยกัน
โดยหลังการซ้อมโชว์สื่อนะครับ

ซึ่งสื่อต่างชาติได้มีการย้อนถามว่า

ซึ่งศรีสะเกดบอกว่าเป็นหมัดต่อยปกตินะครับ
พร้อมกับบอกว่ายังคงเป็นนักมวยที่ยังใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม
แม้ว่าปัจจุบันจะถูกจัดให้เป็นนักชกลำดับต้นก็ตาม
ขอให้ดูบนเวทีแต่มั่นใจว่าจะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ให้นานที่สุดครับ
เคยแย่งแชมป์รุ่นนี้ไปจากศรีสะเกษ
ขณะที่สื่อจากนิคารากัวชาติบ้านเกิดของโรมันกอนซาเลส

และเชื่อว่าเกมการชกจะสนุกร้าวใจตั้งแต่ยกแรกครับ
ส่วนช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ